คุณขวัญครับ นานสุดที่ไม่ได้สระผมเนี่ยกี่วัน

ดีเหรออันนี้ฉันเอาสุดๆเลยสามวัน

แต่คนนี้ไม่ได้สระผมมาเป็นสิบสิบปีแล้วฮะ
เพราะเขาบอกว่าผมเขาเป็นลักษณะเหมือนผมผีช่อแบบนี้ครับ

ผมจะชวนคุณขวัญอาจารย์ไพรวันแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยไปดูเรื่องนี้พร้อมๆกัน

ผมเนี่ยเป็นก้อนยาวมาเนี่ยนะฮะ
ความยาวเนี่ยหนึ่งเมตรกับอีกสิบเจ็ดเซน
โอ้โหเกือบเกือบคนคนนึงเลยอะ
เกือบเมตรกว่านะ วัดกันแบบนี้ฮะ ค่ะ
แล้วคือจุดเริ่มต้นเนี่ยจู่ๆคือมันเริ่มจากการเป็นก้อนเล็ก
ลักษณะขออภัยนะพูดตรงๆภาษาชาวบ้านเหมือนตอนแรกคิดว่าเป็นผมสังกะตังอะ

แต่สักพักหนึ่งมันขยายวงกว้างเฮ้ยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสางเท่าไหร่ก็ไม่ออก
ตัดแล้วก็ยังเกิดอีกโกนแล้วก็ยังกลับมาอีก

ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณนัทชาหรือว่าคุณย้วนอายุห้าสิบปีนะครับ
อยู่ในพื้นที่อำเภอกันตังจังหวัดตรัง
ผมเธอที่เป็นแผงยาวแล้วเอามาพันรอบได้แบบนี้
ชาวบ้านเรียกกันว่าผมผีช่อ

อย่างที่ผมบอกนะความยาวคือหนึ่งเมตรสิบเจ็ดเซน
เป็นแผ่นยาเหมือนมีกาวมาทาไว้เป็นก้อนๆแบบนี้ฮะ
สางไม่ออกคลี่ไม่ได้ครับ
เวลาจะสระล่ะก็ต้องสระทั้งก้อนยาวแบบนี้
โอ้โห สาธิตให้ดูเลยครับ ค่ะ
พี่ครับสระบ่อยไหมครับเนี่ยพอผมเป็นก้อนยาวแบบนี้ ค่ะ
สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง

พอๆกับที่คุณขวัญสระเลยมั้งเนี่ยความถี่เนี่ย เนี่ยเขาสระแบบนี้นะครับสระไม่ยากแต่อืมอืมค่ะ
รอให้แห้งเนี่ยปกติคุณเป่าผมแป๊บเดียวก็เสร็จ
ใช่แต่ก็ขนาดผมแค่นี้ยังใช้เวลา สิบห้ายี่สิบ นาทีนะ
นี่เป็นหลักชั่วโมงครับ พี่เขาเป็นหลักชั่วโมงนะฮะ โอ้
ผมผีช่อมีมานานกว่า สิบ ปีครับ
แล้วตอนแรกตื่นมาสังเกตเริ่มจากช่อเล็ก
เฮ้ยแปลกใจ แล้วมันก็ขยายมากขึ้นเรื่อยๆ
เคยมีคนมาตัดนะ คนที่เขามาตัดผมให้จู่ๆก็ล้มป่วย

เคยมีหมอเคยมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
คนที่เขาแบบมีสัมผัสพิเศษ มาตัดให้ก็ยังเจอ
นี่คุณเล่าแล้วแบบดิฉันเนี่ยตั้งใจฟังมาก
แล้วคือพยายามดูเอาจากสายตาที่ฉันมองแบบนี้
คือเราไม่ได้ไปเห็นเขาจริงๆอะนะแต่มองผ่านคือคือจากตรงเนี้ยเรา
มันลักษณะคล้ายดิฉันจะพูดนะคือมันเหมือนรากไม้
เป็นยาว แบบนี้ หนักหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใช่ ไหมคุณ
ผมก็ไม่เคยมียาวขนาดนั้นด้วยนะฮะ
แต่พี่เขาบอกว่าคือมันเป็นแบบนี้แล้วคงต้องอยู่กับพี่เขาไปตลอดการละ
วันดีคืนดีฝันครับมีคนแก่เป็นผู้ชายมาบอกว่า
ลองเอาปืนมายิงสิ เฮ้ย
มีคนมาบอกแบบนี้ในฝันฮะ ฝันอย่างนั้นน่ะนะ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเอาปืนมายิงที่ผมดูสิ
ปรากฏว่าอะลองก็ลองโอ้โหผมนับถือใจคุณพี่ย้วนฮะ
ลองเอาปืนมาพอจะยิงฮะลั่นไกแก๊ก

จริงเปล่าเนี่ย เหรอ อืม ยิงไม่ออกฮะจริงพี่เขาเล่าแบบนี้เลยแล้วเขาบอกว่า
พี่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องให้เขาอยู่กับพี่ไปแบบนี้ตลอดแหละ
ไม่กล้าตัดอีกแล้วไง หนักกว่านั้น
เชื่อไหมครับว่าเป็นที่ร่ำลือถึงขนาดที่มีทหารตำรวจบางนายในพื้นที่ชายแดนใต้
มาขอเศษเส้นผมผีช่อไปพกติดตัว

เชื่อว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ก็ขนาดลองเอาปืนมายิงดังแก๊กยังยิงไม่ออกเลยอะ
แต่ย้ำว่านี่เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ค่ะ
พี่ย้วนครับขออนุญาตตั้งแต่มีผมผีช่อ
พี่ถูกหวยรวยเบอร์อะไรบ้างไหม เจ็บไข้ได้ป่วยบ้างไหม เออ
ที่เขาบอกว่าไม่เคยมีโชคลาภอะไรพิเศษนะ
ก้อนใหญ่อะไรก็ไม่ได้มีแล้วก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อนะ
เอาล่ะนี่คือเรื่องราวที่อยากจะให้คุณผู้ชมฟังจากปากของพี่ยวนครับ

ผมยังไม่แห้งเลยเมื่อกี้คือเอาผ้ามาพันแล้วนะฮะ

เอามาฝากคุณผู้ชมในยามบ่ายวันอาทิตย์แบบนี้

ศีรษะอะไรอย่างนี้ไหมเผื่อแบบเราอาจจะได้มุมทางด้านวิทยาศาสตร์อีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย